ถ้านึกถึงของเล่นที่เด็กๆชื่นชอบเวลาไปตามงานเทศกาลหรือว่างานวันเกิดหนึ่งในนั้นก็คือปราสาทเป่าลมนะครับ
ที่ก็จะให้เด็กได้เข้าไปกระโดดโลดเต้นข้างใน
แต่ในวันนี้ครับเรามีอุทาหรณ์ของการเล่นประสาทเป่าลม
ที่ได้กลายเป็นโศกนาฏกรรมในอังกฤษ
ทำให้มีเด็กเสียชีวิตไปหนึ่งคนครับ
นี่ก็เป็นซากของประสาทเป่าลมที่ฆ่าชีวิต
หนูน้อยวัยเจ็ดขวบนะครับเป็นเด็กผู้หญิงหลังถูกกระแสลม
ลอยขึ้นฟ้าทำให้เสียชีวิต
ล่าสุดตำรวจอังกฤษจับกลุ่มพร้อมตั้งข้อหาชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคน
ซึ่งเป็นผู้ดูแลปราสาทเป่าลมฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
โดยเด็กหญิงผู้เคราะห์ร้ายเข้าไปเล่นในปราสาทเป่าลม
แต่ว่าจู่ครับก็มีกระแสลมแรงพัดปะทะกับประสาท
จนตะขอที่ยึดกับพื้นนั้นหลุดออกไปนะครับ
และนั่นก็ทำให้ปราสาทเป่าลมลอยออกจากที่ตั้งทั้ง

ลมก็ได้พัดประสาทไปไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
ซึ่งเด็กน้อยนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีหลังเกิดเหตุ
แต่แพทย์ก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตเอาไว้ได้ครับ